เมื่อวานนะครับก็มีการโจทย์จันทร์กัน

ก็เรื่องนี้ท่านผอบตรเป็นคนสั่ง
ก็ไปถามเหตุผลจากผบตรเอง เออเมื่อวานนี้ท่านต้องออกมาชี้ แล้วก็หัวเราะ
ยืนยันว่าที่โอนคดีมาเนี่ยนะครับ
เพราะว่ามั่นใจในการทำคดีของกองปราบ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชี้แจงว่า
โอนย้ายคดีกำนันนกไปให้กองปราบปราม
ให้ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะเป็นการเสนอมาจากตำรวจสอบสวนกลาง
เพราะว่าคดีนี้มันเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลและเป็นคดีสำคัญ

ซึ่งการทำคดีของกองปราบปรามนั้น
มีทั้งในส่วนคดีตามหมายจับของกำนันนก
แล้วก็ในหน่องที่ถูกวิสามันไปแล้ว

และยังมีคดีนะครับในส่วนของคนงาน
ที่เป็นเด็กเป็นลูกน้องของกำนันนก
ที่คอยช่วยเหลือและทำลายหลักฐานในวันเกิดเหตุ
นี่นะนี่นะต่อมาในสำนวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ดพบว่า
มีตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือ
จึงดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อหา

และภาคเจ็ดเห็นว่าเป็นคดีเดียวกัน
จึงเสนอมาที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้โอนสำนวนคดีนะครับไปให้กองปราบปราม

แล้วก็ได้ลงนามเห็นชอบโอนคดีไปให้กองปราบปราม

ท่านมั่นใจว่าตำรวจกองปราบปรามมีศักยภาพ
ที่จะทำคดีนี้ได้ดี
ผู้สื่อข่าวถามแล้วแล้วเรื่องการโอนคดีหลายฝ่าย

ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันทันทีเลยนะ
ตอบสวนทันทีเลยบอกว่าไม่ใช่ความขัดแย้ง
เป็นการสั่งของผบตรเองนี่แหละครับ
เป็นการโอนคดีตามปกติฟังเสียงท่านหน่อยครับ
คือกองปราบเนี่ยเขาก็มีศักยภาพอยู่แล้ว

แล้วก็คดีนี้ก็มีอยู่ที่จุดเดียวนะครับ

หลักสำคัญตอนนี้ที่ผมได้สั่งการไปแล้วว่า
ผู้กระทำผิดที่เกี่ยวข้องการยิงตำรวจนะครับ

คดีหลังนี่เป็นคดีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่นะครับ
ซึ่งตำรวจเองเป็นอำนาจของปปชนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจก็ต้องส่งสำนวนไปที่ปปช.

มันจะแยกส่วนของคดีแรกที่คดีฆ่านะครับ
สังเกตสิ สงสัยเป็นไปตาม
โผ ตัวเต็ง

นะครับในการให้สัมภาษณ์จะมีนะ

ยืนอยู่แนบข้างเลยด้านขวาเลยเนี่ยนะฮะ
แสดงว่านับต่อไปต้องนับด้านขวาดอม เออนับต่อไป ครับ
นะครับแต่นับจากนี้นะครับ

ก็จะสามสิบกันยายนนะครับท่านผบตรก็จะเกษียณอายุราชการส่วนผบตรคนใหม่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดท่านนายกเศรษฐานะครับก็จะประชุมแล้วก็เลือกผบตรคนใหม่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ครับ
ส่วนเรื่องที่กำนันนกเนี่ยเป็นกตตลเนี่ยคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนครปฐมน่ะนะ
พบตรชี้แจงบอกว่าก็ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญ
ยอมรับว่าบางจังหวัดนี่ไงท่านยังยอมรับที่พี่เล่าเมื่อวานไง

คือพวกกตตลเนี่ยก็จะเป็นคนกว้างขวางหน่อย

หรือว่าอาจจะเป็นผู้ติดตามนักการเมืองอะไรแบบนี้

ผู้บังคับการนะฮะอาจจะต้องรับผิดชอบหมายถึงผู้บังคับการจังหวัดนะ
หลังจากนี้จะต้องเข้มงวดในการลงสมัคร ให้มากขึ้นด้วย
คุณผู้ชมมาเรื่องถึงอาการโอนคดีหน่อยเมื่อจะเล่าให้ฟัง

เมื่อวานนี้นะครับมีโอกาสได้คุยกับทางท่านเรวัต
ท่านเรวัตมาออกเปิดปากกับภาคภูมินะ
ผมก็เลยถามเจอกันในห้องแต่งตัวถาม
ท่านครับเรื่องการโอนคดีเนี่ยนะมันมี
มันมีอะไรที่ ไม่ชอบมาพากลซับซ้อนหรือเปล่า
บอกไม่ใช่เลยเบิร์ตมันเป็นเรื่องของปกติ
คดีนี้ใหญ่ไหม เกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลไหม พออย่างนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยใหญ่ สิ ใช่ใหญ่ สิ อา
ถ้าสมมุติตำรวจในพื้นที่ถามถามว่าทำได้ไหม
ทำได้ สมมุติดอมเป็นเป็นพยานครับ
เป็นพยานในเหตุการณ์พี่เป็นพนักงานสอบสวน
คุณดอม คุณเห็นเหตุการณ์ตอนเขายิงกันไหม อืม

เพราะเขาเป็นผู้มีอิทธิพลที่ท่านอธิบายแบบนี้
ฉะนั้นเนี่ยไอ้การที่จะตอบของพยานเนี่ย
ก็เลยแบบเดี๋ยวเดี๋ยวพยานจะ ไม่กล้า จะให้ความเป็นจริงนะเข้าใจเลย
ไม่ใช่แค่นั้นนะแค่เรียกพยานไปสอบที่โรงพักนะ

แต่ยังไงเดี๋ยวดอมก็จากนี้ดอมก็ไปขึ้นศาลนะ
แต่ผมเนี่ยเดี๋ยวถ้าคดีดำเนินการเนี่ย

แล้วคนเป็นพยานใครจะมาถึงตัว

นะครับให้ปากคำที่สารอาญา
มันก็สบายใจกว่าขึ้นศาลจังหวัดนครปฐมเปล่า
มาณนี้ประมาณนี้เล่าให้ฟังชี้แจงให้เห็นภาพครับ

เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องของนายตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยง

น่าจะสิบสามนายที่จะโดนหนึ่งห้าเจ็ด นะ อืม
แล้วในจำนวนนี้เขาบอกว่ามีภูมิกับเบิ้มกับสารวัตรไอซ์ด้วย
สารวัตรไอ้นี่ใครอ่ะ
ไม่ได้ช่วยคนเจ็บไม่ได้ช่วยคนเจ็บก็แบ่งเป็นตำรวจชั้นประทวนสามนาย

จ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ชิวปรีชาผู้บังคับหมู่
สถานีตำรวจทางหลวง๑กองกำกับการ๒

ยศตั้งแต่ร้อยตำรวจโทไปถึงพันตำรวจเอก
ในจำนวนนี้มีพันธบทเอกกิจสดาพร
จงอักษรท่านผู้กำกับการสอนอพญาไทย

พันตำรวจโทพัฒระวรยาวิสุทธิ์
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรสะยายสมสุพรรณบุรี
สารวัตรไอซ์ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บ

สารวัตรไอซ์พาผู้หญิงไปเข้าห้องน้ำ

ได้ยินเสียงปืนปั๊บออกมาก็ขึ้นลำแคลก

แต่สุดท้ายก็พากันไปออกจากที่เกิดเหตุ
รวมไปถึงร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ชวานเกียรติธนา
รองสารวัตรปราบปรามสพเมืองนครปฐม

ให้การช่วยเหลือท่านรองผู้กำกับการวสินน่ะนะ
แล้วก็วนกลับไปช่วยคุ้มครองกำนันนกหนีน่ะ
ขณะที่พันธบทเอกวชิลายาวไทยสงภูมิกับเบิ้ม
ภูมิกับสองกองกำกับการตำรวจทางหลวง

ก็อยู่ในรายชื่อที่ถูกแจ้งข้อหาด้วย
ที่กล่าวไปข้างต้นเป็นคดีอาญา
แล้วทางวินัยอะทางวินัยยังไงคือข้าราชการเนี่ยเขาจะสอบ

ใช่นะครับก็พลตำรวจเอกวิศนุปราสาททองโอสถ

ตรวจสอบข้อมูลของตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นทั้งหมด
โดยมีกรอบระยะเวลาภายในสิบห้าวัน
พอครบกำหนดแล้วครบกำหนดแล้วจะให้หัวหน้างานที่สอบนั่นแหละ

ส่วนจะมีความผิดร้ายแรงถึงขั้นให้ออกหรือเปล่า
ออกจากราชการหรือเปล่าขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
แต่ความผิดทางวินัยที่ตรวจสอบไปนั้น
คนละเรื่องกับความผิดทางอาญาที่ตำรวจกลา

แต่การตรวจสอบก็จะควบคู่นะครับ

อันนี้เป็นเรื่องของทางวินัยด้วย
ที่ตำรวจเองก็ชี้แจงออกมาครับ
แต่ทีนี้พอคดีมาอยู่ที่ส่วนกลางแล้ว
เอาจริงก็ต้องไปถามทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะ

เรื่องกล้องสองตัวที่บอกว่าไม่สามารถบันทึกภาพได้

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเขามีการประชุมนัดแรกนะ
หลังจากที่คดีมาอยู่ที่ตำรวจสอบสวนกลางแล้ว

แล้วก็มานั่งตั้งโต๊ะแถลงแบบนี้

แล้วก็มีพลตำรวจโทพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว

พลตำรวจตรีมนตรีผู้บังคับการกองปราบปรามแล้วก็ชุดคลี่คลายคดีค่ะ

ทีนี้พอประชุมเสร็จสามชั่วโมงนั่งโต๊ะแถลง
ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็นำทีมพูดถึงสาเหตุของการโอนคดีนะ
บอกว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลเป็นเหตุอุกอาจเป็นคดีซับซ้อน
ตำรวจท้องที่อาจทำงานแบบนี้ลำบาก
ก็เลยจำเป็นต้องมาให้ส่วนกลางในการทำเพื่อความโปร่งใส
ทีนี้ประเด็นกล้องวงจรปิดสองตัวที่บอกว่าไม่สามารถบันทึกภาพที่เกิดเหตุได้
กำนันนกปิดไปตัวนึงใช่ไหมถามว่าท่านคะท่านคะแล้วอย่างนี้ทำไง
บิ๊กก้องบอกว่าไม่ได้กังวลนะเพราะว่ามีพยานให้การสอดคล้องกันแล้วยืนยันตรงกัน
กำนันนกนี่แหละเป็นผู้สั่งยิงสารวัตรสิว
หลักฐานที่มีเนี่ยมันเพียงพอที่จะดำเนินคดีแม้ภาพจากกล้องวงจรปิด
จะดูตรงช็อตนั้นชัดๆไม่ได้ก็ตาม ส่วนการก่อเหตุครั้งนี้
เป็นการลอบวางแผนลอบฆ่าหรือเปล่าพลตำรวจโทจิรภพท่านบอกว่า
จากข้อมูลหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นการวางแผนลอบฆ่านะ
เพราะว่าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตอนเข้างาน จริงๆ สารวัตรสิวก็ ยังทักทาย ถึงปัจจุบันเนี่ยเรา ก็

แล้วก็เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีไงที่บอกว่าอะไรนะ
กำนันไม่มีทางชนะผมอะ สู้ผมไม่ได้ กำนันสู้ผมไม่ได้
ถูกต้องค่ะเพราะว่าคือมีการคุยมีการเจรจากันแล้วเรื่องของสวยเอาสารวัตรสิวไม่ยอมทำตามคำสั่งของกำนันนก แล้วพอมันมีเรื่องดวลเหล้ากันอีกมันก็เลยหลายๆเรื่องมารวมกันนะคะทีนี้พอถามว่าเอ๊ะแล้วตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงอะจะโดนแจ้งหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไหมท่านก็บอกว่าก่ออืมนหน้านี้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มเจ้าหน้าที่ไปแล้วหกนายใช่ไหมส่วนที่เหลือเนี่ยต้องตรวจสอบ

กรณีของผู้กำกับในเขตของนครบาลที่ให้สัมภาษณ์ไปไปมามาแล้วมันผิดปกติตรงนี้เนี่ย ตกลงว่าเขาได้ช่วยเหลือไหม
จังหวะแรกเนี่ย ไม่ได้มีงานช่วยนะครับ จังหวะสองก็จะมีไปโผล่ที่โรงพยาบาลนะครับ แต่อันเนี้ย
ผมก็ขออนุญาตเรียนว่าการจะตัดสินตอนนี้เลยว่าเขาหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่เนี่ย
ผมว่ามันก็ยังขอดูอีกละเอียดอีกหน่อย
ถ้าเกิดเป็นความผิดเนี่ยผมยืนยันว่า ไม่มีใครมาขออะไรผมได้นะครับ
นี่แหละค่ะแล้วนักข่าวนะถามต่อด้วย
ว่าจะทำงานร่วมกับพลตำรวจเอกสุรเชษ
ทำงานร่วมกับบิ๊กโจ๊กแล้วกรมสอบสวนคดีพิเศษในคดีนี้ด้วยไหม
พลตำรวจโทจิรพบบอกว่ายินดีแล้วก็พร้อมประสานงานร่วมมือกันทุกหน่วย
ขอให้ยึดข้อได้จริงตรงไปตรงมาเป็นหลัก
แล้วบอกด้วยนะการทำงานของเราอาจจะไม่ทันใจผู้ชม
เพราะว่าอยากตรวจสอบให้ครบทุกด้านทุกมิตินะคะ
ยังไงต้องถามคุณผู้ชมนะคือการทำงานของตำรวจ
การเปิดเผยข้อมูลให้กับทาง ประชาชนได้รับทราบ
ท่านชอบไหมตำรวจทำงานทำงานแต่ละวันแต่ละวัน
แล้วมารายงานให้เราทราบท่าน ชอบไหม? ค่ะ

ให้เสร็จก่อนแล้ว ค่อยมาบอกที เดียวให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมารายงานให้คุณผู้ชมทราบ
คุณผู้ชมก็ ก็ต้องเลือกแต่ว่าไม่รู้จะเลือกได้หรือเปล่า
รองโจ๊กรองโจ๊กก็ให้สัมภาษณ์บ่อยๆหน่อย อ่ามีอัปเดตทุกวันทุกวัน

แต่ว่าหลังจากฟังบิ๊กก้องไปแล้วคุณผู้ชมฟังบิ๊กเต่าบ้างครับพลตำ ครับ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยก็ตอบคำถามของ สื่อมวลชนผมว่า ต้องข้อ เท็จจริงมาก
นี่ก็นั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละคุณผู้ชมฮะคือนักข่าวเนี่ยถามว่าเอ๊ะ ท่านครับ
วันนั้นเนี่ย ผู้กำกับเบิ้มหรือว่าพัน ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ ต้องต้องเรียนว่า
ได้เข้าไปช่วยเหลือสารวัตรสิวจริงหรือเปล่าเพราะไม่เห็นในภาพกล้องวงจรปิด
ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติยืนยันว่าผู้กำกับเบิ้มเข้าไปช่วยเหลือสารวัตรสิวจริงครับ
เพราะทั้งเสื้อแขน แล้วก็ รองเท้า ของผู้กำกับเบิ้มยังมีรอยเลือดสารวัตรสิวติด อยู่เลยขยำ นะครับแล้วก็ ควบคุมไว้ตรงนั้นเนี่ย
ตัวท่านเองเนี่ยท่านไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็มีภาพกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะจำกันได้ ฮะ
ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีของวันนั้นหกกันยายน
ผู้กำกับเบิ้มก็นั่งมากับกระบะคันนี้พร้อมกับพันตำรวจโทวสินพันปี
คนเจ็บอีกคนนึงที่โดนยิงไป แล้วตอนที่อยู่ในห้องฉุกเฉินก็มีการคุยโทรศัพท์ตลอดเวลา
เรื่องนี้แหละที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติท่านบอกว่าเป็นหลักฐานสำคัญยืนยันได้ว่า
ผู้กำกับเบิ้มให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใด
ก็ต้องขอความเป็นธรรมให้กับผู้กำกับเบิ้มหลังมีรายชื่อว่าอาจจะเป็นหนึ่งในตำรวจที่โดนแจ้งข้อกล่าวหามาตรา
หนึ่งห้าเจ็ด ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ
ซึ่งซึ่งยังไม่อยากบอกว่าใครช่วยอะไรตรงไหนบ้างเดี๋ยวมันจะหาว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับ
ผู้กับเบิ้มคนหนึ่งแหละ ที่ผมเห็นเลือดที่แขนเขายังยังมีติดอยู่กับเสื้อ นะครับ
ผมผมไม่ได้ให้การช่วยเหลืออะไรแต่ผมผมพูดตามข้อเท็จจริงนะครับ
ถ้าเรื่องนี้มันต้องว่ากันตรงตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่มีปิดนะครับก็ ผมขอความเป็นธรรมให้กับคนตายด้วย
ส่วนผลการตรวจเติดอะไรยังไงเนี่ย นะครับก็ ขอให้คุยกันเรื่องพนักงานสอบสวน
ณตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ การ ดำเนินคดี กับ ตำรวจที่อยู่ในงาน คุณผู้ชมฮะผมเนี่ย เข้าไปที่เกิดเหตุ แล้วผม ก็ พบกับ พยานเนี่ย
อย่างที่บอกคือมันจะมีการสอบสวนคดีที่เป็นอาญาและ ก็ความผิดทางวินัย ค่ะ
ที่จะเป็นหน้าที่ของจเร ตำรวจเออว่าดู ว่าแต่ละ คน แต่ละนายยังไม่อยากบอกว่า ใครช่วยอะไรตรงไหนบ้าง เดี๋ยว ผมจะ ครับ
ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องมีความผิดตรงไหนบ้างนะครับ ตามกันต่อค่ะ
ใช่นะ ยังมีคดีต้องทำอีกสี่คดี เดี๋ยวมาไล่เรียงมาดูกันหน่อยค่ะว่าเอ๊ะแล้วคดีไหนบ้างล่ะ อืม ครับ
ที่ภาคเจ็ดที่ตำรวจในพื้นที่ยังต้องดูแลยังต้องรับผิดชอบอยู่
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอยุธยา
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
ก็บอกว่าตำรวจภูทรภาคเจ็ดแล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมเนี่ย
ยังเดินหน้านะทำคดีร่วมกับตำรวจกองปราบ
เมื่อวานนี้ค่ะเขาก็ประชุมหารือกันส่งต่อรายละเอียด
การสอบสวนให้กับทางกองปราบแล้วตำรวจในพื้นที่เนี่ย
ก็ยังต้องดูคดีอะไรหัวประมูลของ กำนันนก เออ
แล้วก็มีอีกสี่คดีที่ผู้ต้องหาที่เป็นเครือข่ายของกำนันนก
แล้วก็เป็นคดีที่ไม่ได้โอนให้กองปราบจัดการไล่เรียงกันเลยดีกว่า
คุณผู้ชมคดีที่หนึ่งเนี่ยก็คือคดีของนายถิตินันอินต้น
อาวุธปืนไว้ในครอบครองแล้วคดีที่สองเนี่ยก็คือ
คดีของนางถิติพักไซไกรกะแม่บ้านแม่บ้านในบ้าน
กำนันนกข้อหาก็คือเป็นเจ้ามือรับกิน
รับใช้การพนันสลากกินรวบจะมือหวยแหละ เออ อืม
แล้วก็มีกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

และรอปภก็คือคดีที่สามค่ะ
นายประสงค์ไซไกรกระรอปภของกำนันนก
ข้อหามีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

แล้วเดินไปเหมือนกับจะคุ้มกันกำนันนก
หลังจากนั้นมีการเดินไปเหมือนกับคุมเชิงตรงหน้าประตูก่อนออกบ้าน

รวมนามสกุลไซไกรกะมีสามคนเลยนะ

ก็นี่ไงกำลังจะโยงไปถึงคดีที่สี่ด้วยดอม ที่นามสกุลเดียวกัน เออ
เรื่องของเด้งกับต๋องยังจำ ได้ใช่ไหม อ๋อ
ชื่อเขาชื่อเหมือนกันแต่สะกดไม่เหมือนกัน
ชื่อว่าชัชวานไซไกกะคนนี้คือเด้ง
ข้างบนนะเด้งนะชัชวาลไซไกลกระนั่นน่ะ
ส่วนอีกคนนึงชัชวานกล้องพักดีสุขคือต๋อง
ข้อหาร่วมกันมีและเครื่องกระสุนปืน
และร่วมกันพาอาวุธปืนเพราะวันนั้นมีภาพ
ตอนที่รองโจ๊กออกมาแถลงแคปภาพมาว่า
ต๋องเนี่ยเอาปืนมามาให้กับเด้งอยู่หน้าประตูรั้ว
แล้วเด้งก็เข้าไปในงานเด้งเป็นญาติของกำนันนก
แล้วทั้งสี่คดีเนี่ยค่ะผู้ต้องหาห้าคนเนี่ย

ตำรวจในพื้นที่ก็ต้องเฝ้าเฝ้าดูบุคคลเหล่านี้อย่างใกล้ชิด
ไม่ให้ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วก็ป้องกันการหลบหนีด้วยค่ะ
เราก็ยังติดตามดูพฤติกรรมพวกนี้อยู่นะครับ
ไม่ใช่ว่า เราก็ ติดตามพฤติกรรมพวกนี้อยู่ นะครับทุกคน
ที่ถ้าไปยุ่งเหยิงพยานเราก็ต้องประสานศาลให้ให้ให้ยกเลิกการประกัน
เราถ้าถ้าได้รับข้อมูลว่าการไปยุ่งเหยิงพยานก็คงต้องต้อง คัดค้านการประกันครับ
ก็คือเราก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดอยู่ ครับ
ครับก็ส่ง คนใจจิตทางผู้จัดการภาคเจ็ดท่านท่านกำชับพวกเรามาอยู่แล้ว
แล้วนักข่าวของเราเนี่ยนะคุณปียชาติก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปดูที่บ้านของคนทั้งห้าคนที่เป็นผู้ต้องหาในสี่คดีนี้
ได้รับการประกันตัวมาบ้านของทั้งห้าคนเนี่ยปิดเงียบ
ถามคนในพื้นที่คนที่อยู่บ้านใกล้ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหน
นี่เราไปดูมาหมดเลยเนี่ยนะคะแต่เราก็ไม่ได้เจอใครอะค่ะคุณผู้ชม อื
อันนี้คือเป็นคดีที่ทางภาคเจ็ดกับทางตำรวจในพื้นที่ยังดูแลอยู่นะคะ
ท่านบอกว่าถ้าเป็นยุคท่านนะ แล้วถ้าเกิดลูกน้อง ของท่าน ในปกครองใน ใต้บังคับ บัญชาโดน อ่า เบิ้มเนี่ยกลายเป็นหนึ่ง ในตำรวจ ที่ถูกอ่า
ยิงอะท่านควักปืนยิงไปแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้ครับ
จะถูกมองว่า ทำเกินกว่า เหตุครับ นี่ฮะพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร ไม่ได้เข้าไป ช่วยเหลือขณะเกิดเหตุตรงนี้มัน
อดีตผู้บัญชาการ ปราบปรามยา เสพติด ก็มาคุยกับพี่อุ๋ย ภาคภูมิ แต่เราก็เห็นภาพตอนที่ไปที่โรง พยาบาลแล้วลงจากรถกระบะมาคั
เปิดปากกับภาคภูมิ แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้
ว่าถ้าเป็นยุคท่านจะทำแบบ ไหนส่วน การดำเนินคดี กับตำรวจ ทุกนายมันเกิดอะไรยังไง ขึ้นท่านพอจะวิเคราะห์ได้ไหม ผมไม่เห็น
ที่ไปร่วมงานก็ถือว่าเป็นการทำงานตามขั้นตอน หากไม่แจ้ง
กรณี จะแจ้ง ข้อ กล่าว หาใครว่า ละเว้นการปฏิบัติก็ถือว่า ไม่ปฏิบัติ หน้าที่สิ และใครจะ กล่าวหาอย่างไร
ก็ทำได้กล่าวอ้างอย่างไรก็ทำได้นะ
ท่านเรวัตท่านเชื่อว่า กลุ่มนั้นน่ะ จะรอด คดีครับไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือขณะเกิดเหตุ
เอาล่ะมาถึงเรื่องที่พวกเราเคยคุยกันว่า
การถ่ายโอนคดีจาก รองโจ๊กเนี่ย
แล้วก็ไปให้ตำรวจสอบสวนกลางทำต่อเนี่ยไปเจอต่ออะไรหรือเปล่า
เรื่องนี้ครับพลตำรวจโทเรวัตท่านบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะ
เพราะว่าหากเป็นคดีใหญ่ที่ผู้ต้องหามีอิทธิพล
ก็ต้องให้กองปราบทำถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว

อาจจะเกิดช่องว่างในการสอบสวนได้
แหมชอบใช้คำนี้จัง เลยชอบคำ นี้จัง เลยช่อง ว่างในการสอบสวนได้ตำรวจนายใดหรือพลเรือนนายใดในความผิดฐ

แล้วท่านก็บอกถ้าส่วนกลางทำเนี่ยทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น

ตรงกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมครับ
ท่านว่าไงอัยการอาวุโสฝ่ายสืบสวนสอบสวนและการศึกษาสำนักงานอัยการสูงสุดก็บอกว่า
ถูกต้องแล้ว ที่จะ โอนคดีสำคัญ มาให้ กอง กอง ปราบปราม ทำครับ อันนี้ตั้งแต่วัน แรกแล้ว มีเหตุ จูงใจหนีวิธีการทำลายหลักฐาน ข้อหานี่มันชัด คดีนี้มันเครือข่ายผู้มีอิทธิพลเว้ย ถ้าอยู่ที่เชียงใหม่หรืออยู่นครถมเดี๋ยวมันโดนบีบ คดีสำคัญสำคัญดังๆเนี่ยมันต้องโอนกันคนในพื้นที่อย่างอย่างของนครสวรรค์ถ้าเอาไว้ที่ที่นครสวรรค์
มันอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างแต่ถ้ามาส่วนกลางก็จบ
อันนี้อยู่นครปฐมโอนมาซิทั้งหมด
แต่อย่าโอนเฉพาะเรื่องค่านะโอนต้องโอนทั้งหมด
เพราะเป็นเรื่องเดียวกันที่มันต่อเนื่องกัน
คดีผมก็แปลกใจว่าทำไมไม่โอนมาทั้งหมดแล้วทำทีเดียวมันจะได้จบนะครับ
แล้วคดีทั้งหมดเนี่ยมันควรจะฟ้องได้เสร็จภายในเดือนต้นเดือนธันวา
คือแปดสิบสี่วันนับแต่วันที่ จับผู้ต้องหาชุดแรกหกคน
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอดูเมื่อกี้ผมก็บอกว่าจริงๆแล้ว
ก็ คดีชุดนี้มันจะเป็นคดีที่พิสูจน์ได้ว่า
ความสามารถของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะจริงใจแค่ไหน อืม ฮะ นี่แหละคุณผู้ชมฮะ เวลาจะเป็นคำตอบและการทำงานของ
คำตอบครับโดยอาจารย์ปรเมศยังบอกว่าในคดีของสารวัตรสิวในมุมกฎหมายเนี่ยชัดเจนแล้วว่ามันมีเหตุจูงใจ
ฉะนั้นประเด็นฆ่าไม่มีเรื่องต้องกังวล
รวมถึงผู้ต้องหาหกคนที่ถูกออกหมายจับก็ไม่น่ารอด

แต่ที่ท่านเป็นห่วงคือกลุ่มที่ยังไม่ออกหมายจับ
อาจจะมีการช่วยเหลือกันในภายหลังครับจนไม่ต้องถูกดำเนินคดีหรือไม่
ท่านตั้งข้อสังเกตไว้เป็นสิ่งที่สังคมต้องจับตาดู
และผบตรต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมครับ
เรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าวิกฤตศรัทธาต่อ แวดวงตำรวจด้วยนะ ค่ะ
นี่ต้องมองข้ามไปถึงพบตรคนใหม่เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดวาระแล้ว

ต่อเนื่องกันเลยค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะคะอุ้ยพาไปดูต่อค่ะ
เพราะว่าความคืบหน้าการหาหลักฐานของคดีเนี่ยคือทางตำรวจสอบสวนกลางเองเนี่ยนะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาลงพื้นที่ พาไปดูที่สำนักงานของกำนันนกค่ะ
ไปตรวจสอบกันหน่อยซินี่นี่นี่นักข่าวของเราไปดูข้างหน้า
จะไปขอเขาดูอะไรเนี่ยไปเกาะรั้วเขาเนี่ย
พี่มันก็ต้องมีเรื่องต้องตรวจสอบเรื่องกล้องวงจรปิดไง
สิ่งที่ต้องตรวจสอบพิเศษไอ้สองตัวน่ะสองตัวที่มันเป็นปัญหา

คือเขาบอกว่ากำนันนกเป็นคนปิดสวิตช์ใช่ไหมที่เราได้ยินรายงานข่าวมา
จะปิดสวิตช์จะดึงปลั๊กจะชักปลั๊กจะถอดสายแลนอะไรก็แล้วแต่
แต่ไอ้กล้องสองตัวนี้มันตั้งอยู่ในมุมที่เห็นเหตุการณ์เจ้าหน้าที่
กองพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบตั้งแต่จุดติดตั้งเลยว่าจุดติด
ตั้งตรงห้องกระจกใสใกล้กับสระว่ายน้ำได้เอาทีมช่างที่ติด
ตั้งกล้องวงจรปิดมาชี้จุดเลยนะแล้วถามข้อเท็จจริงในเรื่อง
นี้ด้วยจุดที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดน่ะติดตั้งสองมุมของห้อง
กระจกแล้วมันเป็นมุมที่ส่องเห็นโต๊ะจีนในวันที่เกิดเหตุ
ชัดเลยค่ะ แล้วเมื่อวานอะที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค อืม
เนี่ยนะคะทางตำรวจกองปราบเขาคุมตัวรปภที่ถือปืนอารักขากำ
นกอะรปภ ประสงค์ไซไกรกะจำได้ใช่ไหม เอาตัวไปสอบ ครับ
ปากคำเพิ่มเติมนี่นี่ใช้เวลาสอบปากคำประมาณสักชั่วโมง
กว่านะพอสอบปากคำเสร็จปั๊บรปภก็หนีนักข่าวไปเลยค่ะส่วน
ที่บ้านของกำนันนกเนี่ยมีคนงานโต๊ะจีนเขามาขนเก้าอี้
ชุดเขามาขนผ้าปูโต๊ะที่เป็นวัตถุพยานหลักฐานเพื่อเอา
ทั้งหมดเนี่ยไปตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปตรวจอืม
พยายามทำคดีให้รัดกลุ่มแล้วก็รอบด้านมากที่สุดนะคะ